ไปดูเหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับผู้ชายคนที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะ
คือครอบครัวเขาลูกเมียประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์
แต่ปรากฏว่าคงจะเป็นห่วงเป็นห่วงทั้งลูกทั้งเมียที่ประสบอุบัติเหตุ
แต่พอไปถึงไม่ฟังอีราค่าอีรม จะไปผลักอกพี่ที่เขามาช่วยดูแลเหตุการณ์
จะไปสาวมือไปตบนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลลูกเมียพี่เขาอยู่เนี่ย
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะลองฟังดูฮะ
ตีกูอะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ

แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
เนี่ย
คือพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นเขามา

เมียกับลูกขี่มอเตอร์ไซค์ชนกันแล้วพี่ผู้ชายคนนี้

ข้ามไปอีกฝั่งข้ามไปจะไปหาเรื่องเขาอีกไปดู
พี่ผู้หญิงพี่ผู้หญิงเป็นกู้ชีพกู้ภัยกำลังประถมพยาบาล
นั่นฮะลูกเมียอยู่ฝั่งนู้นลูกชายพยายามจะห้าม
พ่อก็ไม่ฟังพี่อุดรนะพี่อุดรจำนง

ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยทำงานช่วยคน
มาตั้งหลายปีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยนะฮะผู้ช
คนนั้นมาถึงไม่ฟังอะไรสักอย่างหา
เรื่องอย่างเดียวฟังพี่อุดรหน่อยครับ
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ

โจรลูกฮับอะมันเรียกว่ากู้ชีพ

แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ
ผมได้อู้คำนี้ว่าคิงเป็นภัยบ้าน
แล้วอ้างด้วยว่าผมเนี่ยทำงานอยู่โรงพยาบาลดังนะฮะกู้ชีพที่เขากำลังมาประถมพยาบาลดังนะฮะ

แล้วตอนนั้นมาก็เอ๊ะโวยวาย

ที่ผมเล่าให้ฟังนะที่บอกว่าจะจะโดนตบอะนะครับ
ปรากฏว่านี่ตัดสินใจกับพี่อุดรแล้ว
เราไปแจ้งความกันเถอะพี่กลัว
เรื่องต้นตำรวจบอกเดี๋ยวจะนัดสอบปากคำนะครับ
อุดรกับนางสาวกัญญนัทอีกครั้ง

ล่าสุดครับนายกิติศักดิ์ชัยวุฒิ

มายอมรับแล้วกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

ประสบอุบัติเหตุก็รีบขับรถไปหา
พอไปถึงก็ไปจอดหน้ารถกู้ภัย
นะฮะเพราะจุดอื่นมีไทยมุงอยู่

แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่เผยแพร่ออกไป
ก็จะเข้าขอโทษเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็วิงวอนสังคมให้อภัยนะครับ
แล้วก็นะฮะอย่าตัดสินจากข้อมูลเพียงฝ่ายเดียวเขาว่าแบบนั้น
นี่ก็ต้องใจเย็นอย่าเพิ่งตัดสินด่วนตัดสินนะคะ